ตอนนี้ทางการซาอุดีอาราเบียเตรียมพร้อมมาตรการ
ในการคุมเข้มความปลอดภัยให้กับผู้แสวงบุญ
ที่จะไปประกอบพิธีฮัทที่นครเมกะนะคะ
วันแรกก็จะมีผู้แสวงบุญประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคน
แล้วก็คาดว่าในช่วงประมาณห้าวันรวมทั้งหมดแล้ว
ก็น่าจะมีผู้แสวงบุญกว่า สองล้านห้าแสนคนค่ะ
ผู้แสวงบุญชาวมุสลิมกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน
เข้าร่วมประกอบพิธีฮัทที่วิหารกะบะ
ภายในมัศยิตอันฮารอมที่นครเมกะประเทศซาอุดีอาราเบีย

ซึ่งคาดว่าตลอด ห้า วันจะมีผู้แสวงบุญจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
เดินทางเข้าร่วมพิธีมากถึงกว่า สองล้านห้าแสนคน
ทางการซาอุดีอาราเบียก็ เตรียมมาตรการรักษา ความปลอดภัย รูปแบบใหม่ وما تدري نفس
ป้องกันเหตุสลดที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
หลังจากมีผู้แสวงบุญเหยียบกันตายระหว่างพิธีฮัท
มีผู้เสียชีวิตถึงกว่า สองพัน คน ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ หนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยรูปแบบใหม่ก็คือการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปปะปนกับกลุ่มผู้แสวงบุญ คอยกั้นไม่ให้มีการวิ่งอย่างแตกตื่น
และจะยังมีการใช้สายรัดข้อมือระบุตัวตน
อย่างที่เคยใช้กันมาเมื่อปีที่แล้ว
เพื่อระบุข้อมูลส่วนตัวสัญชาติ
และจะสามารถบอกตำแหน่งของผู้แสวงบุญ

โดยข้อมูลทั้งหมดนี้จะสามารถสแกนอ่านค่าด้วยบาร์โค้ด
ผ่านทางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้
ขณะที่ผู้แสวงบุญชาวอิราณหลายหมื่นคน
ปฏิเสธที่จะเดินทางมาประกอบพิธีฮัทปีนี้
เพราะว่าเหตุการณ์ผู้แสวงบุญเหยียบกันเมื่อปีที่แล้ว
มีชาวอีรานเสียชีวิตมากกว่า สี่ร้อย คน
ชาวอีรานบางส่วนก็ออกไปเดินขบวนประท้วงตามท้องถนนค่ะ
เพื่อแสดงความไม่พอใจและกล่าวโทษซาอุดีอาราเบีย
ที่เป็นต้นเหตุของเหตุสลดที่เกิดขึ้นในพิธีฮัจญ์ปีที่แล้ว